คุณผู้ชมคะอีกเหตุการณ์หนึ่งจะเล่าให้ฟัง
อันนี้ก็เหมือนกับเรียนแบบเมืองนอกเหมือนกัน
แล้วคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าพฤติกรรมแบบนี้

แต่คนที่เขาเห็นเหตุการณ์หรือว่าคนที่เขาตกเป็นส่วนหนึ่งในเหตุการณ์
เขาไม่สนุกด้วยนะไม่ขำด้วยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยังไง
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะเป็นกลุ่มที่เขารวมตัวกัน
แล้วก็ทำคลิปอะไรแปลกออกมา
นี่แหละคือเขามีช่องในยูทูป
แล้วก็เรียกกลุ่มตัวเองว่ากลุ่มโอสเลส

เพราะว่าเขาไปทำในที่สาธารณะเห็นกวางนี่ไหมคะ

มันเป็นต้นไม้ที่ตัดเป็นรูปกวางอยู่แถวแยกอโศก
ถูกแล้วเขาก็ขึ้นไปเนี่ยนั่งทำแบบนี้

ก็มองเขาก็ไม่ได้สนใจ ครับ

ขึ้นไปปีนบนรถชาวบ้านเขากลาง

แล้วชาวบ้านเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยเลยนะ

ก็เนี่ยค่ะพอเป็นแบบนี้แล้วอันนี้เขายังบอกอีกด้วยนะว่า
คนในรถก็คงสนุกด้วยแต่ก็คงตกใจเหมือนกัน

เขายังมีคลิปที่ไปสไลด์ตัวตรงราวบันไดเลื่อน
บันไดเลื่อนอันนี้ลงไปใต้ดินไง
แล้วเขาก็สไลเดอร์ลงมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

ปีนหลังคาสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินก็มีเหมือนกัน
แต่บางทีมันก็อันตรายสำหรับตัวเขาเองด้วย
แล้วก็มันไม่ถูกต้องไม่ถูกศิลธรรมอะไรอย่างนี้นะฮะ
นี่แหละช่วงท้ายของคลิปเขาก็เหมือนกับเตือนไปด้วยนะ
บอกว่าวัยรุ่นไม่ควรทำตามอันนี้มาปีนบนหลังคาสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน

แล้วเขาก็มาเตือนท้ายคลิปไงบอกว่าวัยรุ่นอย่าทำตามนะ

แล้วกลุ่มวัยรุ่นในนั้นเนี่ยเขาก็โชว์แบบเนี่ยค่ะ

ยืนยันว่าพอมาทำอะไรแผลงแบบนี้มันจะได้รับบาดเจ็บ

ก็หนึ่งในสมาชิกนั้นก็คือนายวันเฉลิมเปรมเกษม
ก็ยอมรับนะบอกว่าผมทำคลิปนี้มานะ
ไม่ได้หวังหยอดไลค์ไม่ได้หวังยอดวิว
กะเอามันระบายความเครียด
ทำเพื่อความสนุกสนานเป็นงานอดิเรกเอาไว้ระบายอารมณ์

แล้วก็อยากให้สังคมดูจะได้ไม่เครียดตาม

แล้วผู้สื่อข่าวถามว่าเนี่ยที่ไปทำแบบนี้
ไม่ว่าจะไปเป็นนั่งบนต้นไม้ที่ตัดแต่งเป็นรูปกวาง

แม้กระทั่งตอนกระโดดเหยียบหลังคารถกลางแยก
ซึ่งรถก็ไม่ใช่ของทีมงานเป็นรถคนทั่วไป

เขาน่าจะสนุกด้วยกับผมหรือเปล่าแต่เขาคงตกใจ

ทีนี้เราก็ติดต่อไปยังทางด้านพื้นที่
ก็คือนางทิพพวันเจนประวิทย์ผอเขตวัฒนาค่ะ
เป็นหน่วยงานที่ดูแลพื้นที่บริเวณแยกอโศกนี่แหละ
ถามสอบถามหน่อยก็ติดต่อคุยกันผ่านทางโทรศัพท์นะคะ
ซึ่งผอบอกว่าเรื่องนี้เห็นคลิปแล้ว
แต่เอาผิดอนาจารย์ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้เปลื้องผ้า

ส่วนความผิดอื่นเนี่ยกำลังให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ย

แสดงความคิดเห็นกันมาหน่อยอยากรู้คุณผู้ชมรู้สึกยังไง
ทางไลน์หน้าจอก็ได้ทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้เวลาไปเจอแบบนี้นะคะ
ส่วนทางด้านพันตำรวจโทปองพลเอี่ยมวิจารณ์รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
บอกว่าการกระทำแบบนี้เป็นการก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะ
โดยเฉพาะการปีนไปบนหลังคารถตอนจอดติดไฟแดงเนี่ย

ถ้าเกิดเจ้าของรถที่เจอเหตุการณ์แบบนี้ไปดูเลยค่ะ
มีรอยบุบหรือว่าเสียหายหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าบุบหรือเสียหายไปแจ้งความได้เลยที่สอนอนะคะ
ส่วนเรื่องของการเผยแพร่คลิปเนี่ยมีการเหมือนกับเป็นการขัดต่อศิลธรรมอันดีงาม
อันนี้ผิดพรบคอมพิวเตอร์ต้องถูกดำเนินคดีนะคะ
เพื่อไม่ให้วัยรุ่นคนอื่นทำพฤติกรรมแบบนี้เรียนแบบค่ะ
ก็ทั้งสองเรื่องที่เราเล่าให้ฟังก็เกิดจากทั้งความเกลียและความซ่า